คุณผู้ชมคะตอนนี้กำลังพลที่สูญหายจากเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปางคือ ยี่สิบสอง นายค่ะ
ซึ่งญาติพี่น้องและคนในครอบครัวต่างยังคงรอคอยอย่างมีความหวัง
แล้วก็ไปเฝ้ารอติดตามข้อมูลข่าวสารน่ะนะคะ แต่ว่าทีเนี้ยค่ะบางครอบครัวเขาก็บอกว่า
ไม่แน่ใจว่าจะยังมีความหวังได้ไหมแต่ก็ยังหวังอยากให้มีปฏิหาร

พวกเจ๊รออยู่นะ และระบุข้อความบนโพสต์ว่าไม่รู้จะหวังได้ไหมแต่อยากมีหวังอยากให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับน้องน้องอายุยี่สิบเอ็ดเองเดือนหน้าก็จะวันเกิดน้องแล้วน้องเพิ่งเข้าทำงานรับราชการได้ไม่กี่เดือน ญาติยังได้นำดอกไม้ไปปักบนผืนทรายค่ะ และเขียนคำว่ารอ นี่นะคะ
และนำมือไปสัมผัสกับน้ำทะเล คือทุกสิ่งที่ครอบครัวทำอะค่ะคุณผู้ชมคะคือหวังว่าจะสื่อ จะสื่อไปถึงจ่าตรีโสพลว่าทุกคนยังรอ เรายังรออย่างมีความหวังขอให้กลับมาอย่างปลอดภัยนะคะ วันนี้ครอบครัวของจ่าตรีโสพลไปติดตามภารกิจในการค้นหา ญาติของจ่าตรีโสพลได้คุยกับทีมข่าวของเราค่ะนายชลธร บอกว่าจ่าตรีโสพลอยู่ประจำเรือหลวงสุโขทัยปกติ

จนตกเตียงหลังไปขูดเป็นแผลแบบนี้ นี่คือตีห้าสิบแปดนาทีนะคะ จากนั้นค่ะประมาณหกนาฬิกาห้าสิบห้านาที โอ้โห
ส่งภาพห้องโดยสารบนเรือที่ข้าวของกระจัดกระจาย นี่ค่ะ
และคลิปวิดีโอคลื่นทะเลรอบเรือไปให้ทางครอบครัวดู
แต่หลังจากนั้นไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรอีกเลยค่ะ
จนประมาณหนึ่งทุ่มได้รู้ข่าวจากเพื่อนของน้องที่เป็นทหาร
ลงเรือไปด้วยนะคะมันเล่าให้ฟังว่าเรือมีปัญหาน้ำเข้าเรือเริ่มเอียงจนช่วงสี่ทุ่มจ่าตรีโสพลยืมโทรศัพท์เพื่อนโทรมาหาแล้วบอกว่าเรือเอียงนั่งอยู่กราบเรือแต่ยังปลอดภัยนะ
แล้วก็บอกว่าเห็นเรือหลวงกระบุรีส่องไฟมาที่เรือแล้ว

ช่วงแรกคนในครอบครัวยังเบาใจว่าสิ่งที่คุยกันประโยคสุดท้ายคือ
เรือหลวงกระบุรีส่องไฟมาแล้วคือมาช่วยแล้ว
แต่จากนั้นประมาณห้าทุ่ม ก็ได้รู้ข่าวร้ายว่าเรือจม
และจาตรีโสพลกลายเป็นบุคคลสูญหาย
คือทางครอบครัวบอกว่าไม่อยากจะตั้งคำถามหรือสงสัยอะไร
ว่าทำไมเรือถึงอับปางตอนนี้มุ่งไปที่การค้นหา
แต่นี่ก็ห้าวันนะคะครอบครัวยังมีความหวังนะคะ

คือด้วยความที่สูญหายในทะเลไม่สามารถไปช่วยหาได้
คือก็จะคอยจุดทูปบอกเจ้าที่เจ้าทางขอให้เปิดทางตามความเชื่อ

เขียนบนหาดทรายว่าเจมส์พวกเจ๊รออยู่นะ
ทุกวินาทีว่าน้องแล้วก็ที่เหลือจะต้องกลับมาครับ

ส่วนส่วนแชทตรงนั้นก็ค่อยเอาไว้ก่อนหลังจากนี้เนาะให้

ใช่ครับก็ให้ยังไงก็ได้ให้
ให้ทุกคนได้ขึ้นขึ้นมาอย่างปลอดภัยครับ
ส่วนในเรื่องของ เวลาเกิดเหตุหรือว่าอะไร
นี่ก็ค่อยว่ากันทีหลังว่า ว่ามันจะจะมีแนวทางยังไงครับ